งั้นไปขอพรองค์ท้าเวสุวรรณต่ออีกหนึ่งที่
แต่ที่นี่เป็นองค์ท้าเวสุวรรณคู่จังหวัดสุพรรณบุรี
ไปเลยมาที่นี่ค่ะวัดหนองขุมตำบลหนองสาหร่ายอำเภอดอนเจดีจังหวัดสุพรรณบุรีจ้า
มาที่นี่กันก่อนนะคะเข้ามากราบไหว้หลวงพ่ออ้นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ปางสมาธิ
เนื้อองค์พระทำด้วยหินศิลาแรงอายุกว่าสี่ ร้อยปีคือเก่าแก่มากเลยนะคุณ ได้เลข อะไรครับเนี่ย
กราบไหว้พระพุทธรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วทำการเขย่าเซียมซีก่อน
บางคนก็เสี่ยงดวงด้วยการทายคำทำนายทายทักหรือบางคนก็จดจำเลขติ้วไป
ส่วนตรงนี้เสร็จเรียบร้อยมาที่ลานหน้าอุโบสถเลยนะคะ
ก็จะมีผู้ที่นำน้ำแดงน้ำเขียวผ้าสามสีน้ำดื่มต่าง
มาถวายพร้อมกับกราบไหว้ขอพรต่อองค์ท้าเวสสุวรรณคู่ที่มีความสูงประมาณห้าเมตร
ซ้ายจะเป็นสีแดงชาวบ้านเรียกว่าเท้าเบิกทรัพย์
และจะต้องถวายน้ำแดงส่วนองค์ขวาเป็นกายสีเขียว
เรียกว่าเท้าสมหวังจะใช้น้ำเขียวในการถวายค่ะ
เห็นไหมแตกต่างกันแล้วอะแล้วเราก็ได้พบกับหนุ่มดวงเฮงคนหนึ่ง
ชื่อว่าคุณวาสินอินสว่างเป็นชาวอำเภอดอนเจดี
หอบกลองประทัดมาจำนวนหนึ่งหมื่นนัดเอามาทำอะไร
อะไรจุดแก้บนไงคะคุณนี่มาแก้บนต่อองค์ท้าเวสวรรณคู่
หลังจากที่เขาขอพรสำเร็จในเรื่องของการทำมาหากิน
แล้วก็ยังถูกโชคได้ลาบไปอีกจำนวนหลักแสนนะจ๊ะ
ไม่ธรรมดาหลังจากกล่าวคำอธิษฐานในการแก้บนเสร็จจุดไปเลยแบบนี้
พร้อมกับชูอุ้มลูกแล้วก็ชูหางประทัดให้เราดูชัดกันไปเลย
และนอกจากนี้ก็ยังมีเหล่าสาธุชนเข้าไปส่องที่หยดน้ำตาเทียนอีก
ส่องดูซิว่าหยดน้ำตาเทียนเนี่ยมีลักษณะแบบไหน
เฮ้ย นี่การทูบที่นี่ยาวมาก

จุดทูบจุดประทัดเสี่ยงเซียมซี

จะเรียกว่าล้วงหายก็ไม่ได้เพราะใหญ่มาก

เข้าไปได้เลขอะไรก็ไปดูกัน

ก็คล้ายอยู่นะแต่มันก็ย้ายใหญ่ซะละเกิน

เอาแต่อย่างนี้ฝากเตือนกันไว้ไปจับนู่นจับนี่

ล้างมือล้างมือให้สะอาดด้วยนะคะ